เหตุการณ์ต่อไปคุณพ่อคุณแม่ครับต้องดูดีเลยนะฮะ
ข้างโรงเรียนเนี่ยมักจะมีพวกร้านรถเข็นขายเฟรนด์ไฟล์
ขาย ของ ทอด ขายขนมเด็ก ขายลูกชิ้นอะไร ขาย ขนมเด็กเหรอ เออ ค่ะ
ปรากฏว่าเหตุเกิดนี่ฮะที่ชนบุรีคุณผู้ชม อ่า
ร้านเนี้ยกำลังจะตั้งเตาขายเฟรนช์ฟราย แก๊สระเบิดฮะ อุ้ยคุณมันระเบิดหมดเลยอะ ถังแก๊สปิกนิกระเบิดแบบนี้เกรียมเลยเฟรนช์ฟรายนั่นน่ะเหลืองๆนั่น เหลืองบ้างดำบ้าง อุ้ย
เหตุเกิดแถวซอยเขาตาโลเจ็ดทับสามครับข้างโรงเรียนวัดบุญสัมพันธ์ที่ชนบุรี
คือตอนนั้นคุณผู้ชมใกล้เลิกเรียนพอดีแม่ค้าก็เตรียมวัตถุดิบขายของ
แล้วก็เปิดเตาแก๊สพิคนิคไปด้วยตั้งเตาไปเตรียมจะทอดเฟรนช์ฟราย
ขายกะว่าได้เยอะแน่วันนี้จู่หัวแก๊สครับ
ตรงหัวแก๊สเกิดไฟลุกท่วม บรรดาแม่ค้าเนี่ยแตกตื่นกันเลย
เจ้าของร้านเนี่ยบอกโอ้โหเธอทำอะไรไม่ถูกเลยนะ
ได้แต่บอกทุกคนลบลบจากนั้นไม่นานครับ
ถังแก๊สก็ระเบิด ยังดีนะทุกคนรอดปลอดภัยนี่แม่ค้าฮะ
พี่สาคอนที่เป็นเจ้าของร้านบอกปกติแล้วหลังเลิกเรียน
ก็จะมีนักเรียนมาต่อแถวรอซื้อขนมซื้ออาหารกันเยอะเลยเคราะห์ดีจริงๆเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ก่อนเลิกเรียนนิดเดียวคุณขวัญคุณผู้ ชมทุก คนก็เลยรอดอย่างหวุดหวิดอื้อฮือ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เอาหัวแก๊สที่ระเบิดมาตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุในครั้งนี้
ดังนั้นเตือนนะครับอันนี้ยังดีนะอันนี้ยังไม่เลิกเรียน
เด็กยังไม่ได้ออกมาจากโรงเรียนกันแต่ว่า
คุณพ่อคุณแม่ฝากบอกคุณลูกด้วยว่าเวลาจะไปซื้ออะไรเนี่ยอย่าไปอยู่ใกล้เตาแก๊ส

คุณอย่าพูดแต่ถึงว่ามันระเบิดนะเอาแค่เกิดบางทีน้ำมันมันกระเด็นฟุบ
ว่าเกิดอุบัติเหตุน้ำมันหกอะไรอย่างนี้มันมีในข่าวมาแล้วนะคะระวังกันหน่อย